ยังรับอยู่นะคะไหนบอกว่าโดนแบนโดนปลดงาน
โดนปลดงานอื่นที่ไม่ใช่งานนี้สิ
จริงมันไม่ได้กระทบกับงานเนอะถ้าคนเข้าใจ
จริงมันไม่ได้กระทบหรอกแล้วเราก็เข้าใจนะว่าที่เขาอยากให้เราพัก
เพราะว่าจริงเขาก็กลัวว่ามันมีทั้งคนเกลียดคนชอบ
พอเรื่องการเมืองเขาก็ไม่อยากจะได้รับผลกระทบนั้นก็พักงานไว้ก่อน
อืม อะไรนะ ไม่ไม่ไม่เลย น้อยใจไหมคะ น้อยใจไหมคะ
ตอนที่เขามาบอกเราก็บอกเข้าใจครับเข้าใจเพราะว่าเวลาที่พูดถึงเรื่องการเมือง
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนมันย่อมมีผลกระทบแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็
พอเป็นบริษัทใหญ่เขาก็เป็นห่วงว่าแบบภาพลักษณ์ของบริษัทอาจจะมีปัญหา

ค่ะแต่ว่าร้านเห็นบอกว่าคนไปแน่นมากนี่เขาไปดูคุณเพชรหรือยังไงคะ ไม่ใช่
ไม่ใช่คือช่วงจังหวะก่อนหน้านี้มีเพจมารีวิวด้วย
และเพจที่มารีวิวเนี่ยมีคนตามเป็นล้านเลย
มันก็เลยกลายเป็นสองเด้งเข้ามาเลย
คนก็เลยค่อนข้างเยอะและจริงแล้วอะร้านมันเล็กมาก
มันมีเก้าอี้ให้นั่งยี่สิบกว่าตัวเอง
คนมาแค่แบบสองรถสองคันรถก็เต็มแล้ว

โอเคก็ก็ก็สนุกสนานแล้วก็ได้ได้เจอคนที่มาให้กำลังใจเยอะ หล่อเหมือนเดิม

ไม่ได้สิคะน้องเรียนจบยังคะ?

ก็ให้เวลาเขาได้ไต่ตรองหน่อยว่า
การที่ตกนรกมันลำบากขนาดนี้

ไม่รู้เหมือนกันเห็นนั่งเหม่อ
ช่วงหลังนั่งเหม่อเดินลอย

ก็ถ้ามีข่าวดีจะรีบบอก

สาม ร้าน ร้านอยู่ไหนคะพี่จ๋า
เปิดทุกวันปิดวันพุธวันเดียวครับเปิดตั้งแต่
เก้าโมงครึ่งถึงสามทุ่ม เราใครอยู่ร้านคะเนี่ย

เมื่อคืนได้นอนตีสี่อบขนมอยู่เนี่ย

ปากหวาน วันนี้นี่ ไปยังไงล่ะเนี่ย ไม่ปิดแก่แล้ว ปล่อยไป
แบบไม่ได้แบบศัลยกรรมเยอะอะไรอย่างเงี้ย
มันแปลกไง ไม่ปิดแก่แล้ว ปล่อยไป
ไม่ได้แบบศัลยกรรมเยอะอะไรอย่างเงี้ย เป็นหน้าแบบโบราณ
มันแปลก